ท่านผู้ชมครับเรื่องของคดีกระทำชำราวเด็กหญิงเนี่ย
เราก็คุยกันมาบ่อยครั้งว่า

ก็เป็นคนใกล้ชิดนี่แหละที่ก่อเหตุนะครับ
อย่างคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
มีคุณแม่คนหนึ่งอายุสามสิบหกปีนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพบวินที่อำเภอศรีราชา
บอกว่าลูกสาวอายุสิบสี่ปีของตัวเองเนี่ย
ถูกลูกพี่ลูกน้องของตน
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นน้าชายของเด็ก
ข่มขืนกระทำชำราวนะฮะ
โดยหลอกว่าจะพาลูกไปกินข้าวที่บ้านพักในหมู่บ้าน
ที่อยู่ที่เขตติดกับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
พอไปถึงบ้านก็ผลักเด็กเข้าห้องนอนแล้วก็ข่มขืน
สำเร็จความไข้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนที่เป็นน้าอายุสามสิบสองปีชื่อนายบุญโฮมนะครับ
แม่ของเด็กบอกว่าพอก่อเหตุแล้วก็คมคู่ลูกของตัวเองว่าอย่าไปบอกใคร
หากรู้ว่าไปบอกใครจะฆ่าล้างโคตรให้หมดเลย
แต่ว่าเด็กเนี่ยทีแรกก็ไม่กล้านะครับแล้วก็กลัวมากนะครับ
แต่ก็ตัดสินใจเล่าให้แม่ฟังว่าถูกน้าหลอกไปข่มขืนที่บ้าน
แม่บอกว่าโอ้โหได้ฟังนี่ถึงกับแค้นใจมาก
เพราะไม่คิดว่าญาติกันแท้คุณเขมสอน
เป็นญาติกันแท้เป็นน้ากันแท้มาข่มขืนหลานตัวเองได้ลงคอ
ก็เลยพาลูกมาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ส่งน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
เพื่อเอาหลักฐานเรื่องร่องรอยการข่มขืนนะครับ
จะได้ประกอบสำนวนคดีในการดำเนินคดีกับน้าคนนี้นะฮะ